กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศวันแรกเปิดรับสมัครสสทั่วประเทศอย่างเป็นทางการนะคะ
เริ่มตั้งแต่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยว่าที่ผู้สมัครสอสอเนี่ยจะไปวันนี้เป็นวันแรกเพราะว่าไปแล้วก็จะได้จับฉลากก่อน
จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเบอร์ไหนอย่างไรแล้วจะได้เตรียมการเรื่องของการหาเสียงทันทีนะคะ
ฉันก็ไปวันนี้ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงไปตั้งแต่ตีสี่กับคุณทัศนัยพี่มิ้วเขมสอนคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ
โอ้โหบรรยากาศเนี่ยคึกคักแต่ค่ะคุณผู้ชมคึกคักก็จริงแต่ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาคือ ปกติเนี่ยจะมีเสียงโห่ร้องจากกอง เชียร์แต่ ครั้งนี้เนี่ยคือทุกคนเนี่ยคึกคักด้วยป้ายไฟ คึกคักด้วยป้ายเนี่ยคุณผู้ชม ทำไมอะคะอา ๆ ๆๆมีป้าย

ใช่แต่ไม่มีเสียงทุกคนเรียบร้อยมากอยู่ในความสงบดีมากนะคะ เพราะหลายคนเนี่ยคือก็กังวลเรื่องของกติกาใหม่ๆเรื่องของรัฐธรรมนูญใหม่ที่ออกมานะคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ากองเชียร์เนี่ยทำผิดไปเดี๋ยวอาจจะถูกลงโทษถูกยุบพรรคอะไรหรือเปล่า ค่ะ
ส่วนว่าที่ผู้สมัครเองในวันนี้ก็คือสงบเรียบร้อยมากค่ะคุณผู้ชม
ส่วนคนที่ไม่ได้เดินทางมาสมัครสอสอเขตเนี่ยนะคะบางคนก็เป็นบิ๊กเนมเบอร์ใหญ่ๆของพรรค
วันนี้ก็มาเป็น กองเชียร์กิติมศักดิ์นะคะอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีหลายท่านเลยนะ
พรุ่งนี้เตรียมตัวที่จะไปสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อที่สำนักงานกรกตแจ้งวัฒนะนะคะ
อย่างคุณนพดลปัธมะอย่างคุณ เลขาธิการพักเพื่อไทย
คุณภูมิธรรมเวชยชัยหลายคนเลยค่ะวันนี้มาเดินทางใช่
คุณผู้ชมบรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
เมส้ม เพราะว่าเป็นสีของพรรคด้วยไง ใช่
วันนี้เนี่ยคือหลายคนไปจำผิดนะคือเสื้อของพักเขาเนี่ยเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีดำ

กองเชียร์ก็เลยจำผิดจำถูกว่าอ้าวไหนพรรคอนาคตใหม่ไหนพรรคชาติไทย พรรคของคุณสุวัจน์
ทีนี้ก็เลยสับสนกันเล็กน้อยนะคะ
สุดท้ายเอาล่ะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะควรส่วนคุณหญิงสุดารัสเกยุรพันธุ์นะคะวันนี้คุณหญิงมาวินค่ะมาวินมาวินค่ะเพราะว่าคือคุณหญิงบอกว่ารถมันติดนะคะมาไม่ทันก็เลยต้องนั่งวินมอเตอร์ไซต์มานะคะแต่หลายคนก็ไปติดความว่าเอ๊ยอย่างงี้เนี่ยคือมาวินเนี่ยมันแบบมีนายคือชนะหรือเปล่ามีนายะอะไร
หนึ่งรองเท้านักข่าวหลุดคุณหญิงก้มเก็บให้
หลายคนก็แบบประทับอกประทับใจนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมส่วนอีกคนหนึ่ง
หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลนะคะ
วันนี้ของพักรวมพลังประชาชาติไทยหัวหน้าพักนะคะ
ท่านเองก็มาตั้งแต่เช้าเช่นเดียวกันนะคะ
มาเป็นกำลังใจให้กับลูกพักที่จะลงสมัครสอสอเขตของกรุงเทพมหานคร
ทั้งสามสิบเขตด้วยกันนะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะคะ
เพราะอะไรเพราะคุณอนุทินหรือว่าเสียหนูบอกว่า

ก็ทำให้เดินทางมาเกือบใกล้เวลาสมัครก็คือแปดโมงครึ่ง
ในขณะที่ผู้สมัครแล้วก็กองเชียร์เนี่ย
โอ้โหเขามากันตั้งแต่เช้ามืดนะคะ
นักข่าวเองก็ไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้าค่ะวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
คุณอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
คุณอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
คือเราพยายามที่จะให้ความสำคัญกับทุกพักนะคะไม่ได้หรอก
เดี๋ยวโดนร้องเรียนนะคะว่าไม่ให้ความเป็นธรรม
แล้วให้พื้นที่สื่อไม่เท่าเทียมกันคุณผู้ชมฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
ในเรื่องของนโยบายเราคิดว่านโยบายเราเนี่ย
เกิดจากการฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนจะเป็นนโยบายซึ่ง นะครับ
โดนใจ ตรงจุดตอบโจทย์มากที่สุด

ไม่ต้องกักกันแล้วนะคะจุดนี้คุณอุตมะสาวนายนก็ชัดเจนนะคะ
ตอนที่คุณสุภาพคลี่กระจายแล้วก็พี่มิ้วเขมสอนสัมภาษณ์
ช่วงของรายการนี้ก็พยายามถามว่า
หัวหน้าพักเนี่ยคือชัดเจนแล้วใช่ไหม
ว่าจะชูพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นหัวหน้าพัก

คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยเชิญค่ะ
ถ้าเพื่อไทยชนะมาอันดับหนึ่ง
กระบวนการที่จะส่งชื่อคุณหญิงสุดารัฐไปโหวตเป็นนายก
กับที่จะส่งชื่อคุณชัชชาติหรือคุณชัยเกษมเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ใจเย็นค่ะมีอยู่แล้วใจเย็น
วันนี้ทำงานกันเป็นทีมถึงเวลาที่ต้องส่งเรารับรองค่ะ
ว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ประชาชนจะได้คนที่
ไม่ใช่ได้นายกคนเดียวแต่จะได้ทีมเพื่อไทยทั้งหมด
แล้ววันนี้ไม่ใช่มีแค่สามคนมีอีกเยอะนะคะ ถ้าเพื่อไทย
ก็ชัดเจนนะคะคือพักนี้เนี่ย
ก็ตอนนี้คือก็ยังอุบแต่ว่าในทางการรายงานข่าวของสื่อ
เขาก็รู้กันแล้วนะคะว่าพักเพื่อไทยจะส่งสามชื่อ
ก็คือ หนึ่ง คุณหญิงสุดารัฐ สอง คุณชัดชาติ อดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงคมนาคมท่านเองก็มีฝีมือเรื่องของการบริหารงานนะคะ
อีกท่านหนึ่งก็คือคุณชัยเกษมนิติสิริอดีตอายการสูงสุด
แล้วก็เป็นมือกฎหมายของพักเพื่อไทยด้วย
คือท่านบอกว่าพักเพื่อไทยทำงานเป็นทีม
ทุกคนที่เข้ามาทำงานให้กับพักให้กับประชาชน
ทุกคนฝีมือดีการันตีด้วยผลงานต่างที่เคยผ่านมานะคะ

เดี๋ยวหาว่าไม่รักทุกพักนะครับคุณผู้ชม

เมื่อกี้ที่บอกว่าไปแอบคุยกับใครไม่มีครับ
ไม่มีการแอบคุยกับใครและไม่ประสงค์

หรือทำเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับนั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของประชาธิปัตย์ว่า
ไปมีตำแหน่งนะครับไปมีอำนาจโดยที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาของประชาชนได้
คุณผู้ชมเราปล่อยเสียงทุกพักเพราะเรารักทุกคนนะคะ
คุณอภิษฎชัดเจนเลยนะคะบอกว่าคือถ้าเกิดว่าตัวเองต้องไปร่วม
ในการฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องไปร่วมกับคนโกงเนี่ย
จุดยืนเขาชัดเจนนะคะว่าเขาไม่ร่วมด้วยเขาไม่เอาด้วย

ต้านโกงค่ะท่านี้นะต้านโกงคือไม่เอานะ
หลังจากที่เสร็จสิ้นแล้วเขาก็ไปไหว้สารหลักเมือง
ก็ถือว่าเอาเลิกเอาชัยนะคะสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ค่ะคือการจับสลากเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีสองครั้งใช่ไหมจับสลากเพื่อที่จะดูลำดับก่อน
และจับสลากเพื่อได้เบอร์พอได้เบอร์เท่านั้นแหละคุณ
เลขที่มันนำโชคหรือเลขที่มันไม่นำโชคทั้งหลาย
อย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับกันไปเนี่ยนะคะ
ซึ่งผู้สมัครแต่ละคนแต่ละพักมุ่งไปที่เดียวกัน
คือสารหลักเมืองและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หรือวัดพระแก้วเพื่อสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เสริมสิริมงคลก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งอย่างเต็มรูปแบบ
ไหว้ขอพรกันเนี่ยนะคะส่วนบรรดาสีสันต่าง
จากที่ฉันดิฉันเนี่ยได้คุยกับคุณคุณก็เล่าให้ฟังนะ
เพราะว่านอกจากสีสันที่เกี่ยวกับเบอร์ใหญ่ไปแล้วเนี่ย
เขาก็มีคนที่แต่งกายลักษณะของแฟนซี
เดินทางมาสมัครลงรับเลือกตั้งด้วยเช่นผู้สมัครของพักประชาชาติ
แต่งกายด้วยชุดไทยมาด้วยชุดไทยสวยงามแบบนี้นะ
บางคนก็สวมเสื้อลักษณะสีเหลืองมาบางคนคนนี้มาเป็นคาวบอยเลย
โอ้โหนึกว่ามาผิดสนามมาแบบ คอสเพลย์กันเลยทีเดียว ไม่ไม่
บางคนใส่หน้ากากปราบโกงมาด้วยนะคะอันนี้คือบรรยากาศ
ในอาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะวันแรกเท่านั้นเองนะคะสีสันนะคะส่วนสุพรรณบุรี
ไปดูต่างจังหวัดกันบ้างพื้นที่ที่น่าจับตาคือเขตสามนะคะ
สุพรรณบุรีระหว่างนายประพัทธ์โพธสุทน
ผู้สมัครจากชักพักชาติไทยพัฒนาและนายจองชัยเที่ยงธรรม
ผู้สมัครจากพักภูมิใจไทยทั้งคู่ก็มาเจอกันนะ
แต่ว่าก็มีการพูดคุยกันตามปกติและบรรยากาศสำคัญ
มุมิมุมิน่ารักน่ารักตะมุตะมิก็คือการแบ่งยาอมกันคุณ
ด้านในจองชัยเชื่อมั่นนะคะสำหรับผลงานของตัวเองที่ผ่านมากว่า สามสิบ ปี
ในพื้นที่เป็นเครื่องการันตีได้แน่นอน
ส่วนอีกหนึ่งคนคุณประพัฒน์ระบุว่ารอให้ผลเลือกตั้งเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกัน
คุณประพัฒน์เนี่ยกับคุณจองชัยเนี่ยเขาตีตื้นกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูนะ ค่ะเอามาดูสีสันในการสมัครที่เมืองโคราชกันบ้างนะคะ
นครราชศรีมาเมื่อผู้สมัครพักเพื่อชาติสิบคน
สิบคนเลยนะของพักนี้นะพักเพื่อชาตินะคะ
เปลี่ยนชื่อโดยผู้ชายเจ็ดคนเปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณ
ผู้หญิงอีกสามคนเปลี่ยนชื่อเป็นยิ่งลักษณ์เออ
บอกว่าเป็นกลยุทธ์ที่จะทำให้ประชาชนจำง่ายขึ้น
อะไหนเบอร์มันจำยากแล้วจำชื่อแล้วกัน
นี่ไงนี่ไงนี่ใครคะ ตอนนี้มาสังกัดพรรคพลังประชารัฐแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ทักษิณ
ที่พยาวดูที่พยาวหน่อยนะคะ
ผู้สมัครพักเพื่อชาติพักเดียวกันเลยสองคน
เปลี่ยนชื่อเหมือนกันคุณชื่อเดียวกันอีกแล้วทักษิณนะคะ
โดยเชื่อว่าชื่อนี้เป็นมงคลด้วยส่วนที่ลำปางสร้างความฮือฮา
แล้วก็แปลกใจไปตามกันเมื่ออดีตนักการเมืองรุ่นเก่า
เขาบอกว่าหวนกลับมาเล่นการเมืองที่ลำปางอีกครั้งในนามพักเพื่อไทยค่ะ
คือนายไพโรธโลสุนทรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
หลังจากที่ท่านเก็บตัวนะ คุณไพโรธเนี่ย
เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในยุครัฐบาลคุณชวนหลีกภัย
เมื่อปีสามเจ็ดนะคะหลังจากนั้นปีสี่สี่
ก็ย้ายมาสังกัดพักไทยรักไทยชนิดเรียกที่ว่าเปลี่ยนคั่วเลยนะคะ
หลังจากที่เก็บเนื้อเก็บตัวมานานวันนี้ออกมาเล่นการเมืองอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมบรรยากาศการเมืองตอนนี้เนี่ยปีกลองเริ่มตีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เรียกได้ว่าลั่นระคังรบอย่างเต็มรูปแบบ
เพราะถือว่าเป็นวันแรกที่เปิดให้สอสอได้มีโอกาสสมัคร
แล้วก็รู้ทราบในเรื่องของเบอร์ที่ตัวเองจะใช้ในการหาเสียงนะคะ

เพราะว่าเราจะจำเบอร์กันยังไงเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็ไปหาวิธีจำเอาจำเฉพาะในเขตตัวเองนะ
ขับรถผ่านไปที่อื่นไปเห็นเบอร์อื่นก็อย่าไปจำนะ
จำเฉพาะเขตตัวเองให้ได้เท่านั้นเองนะคะ